พาคุณผู้ชมมาดูการทำงานของตำรวจนครบาลเจ็ดหน่อยค่ะ
ไปนำกำลังนะคะไปปิดล้อมผู้ต้องหาหนีคดีพยายามฆ่าค่ะ
ผู้ต้องหาก็หนีสุดชีวิตนะคะปีนหลังคาของชาวบ้านหนีตำรวจค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รอดค่ะ
พี่ผมไม่ผมไม่หนีนะ เข้าใจเข้าใจเพราะมันจะตกความอันตราย อันนี้มา มึงมาดิ ระวังแก้วระวังอย่าเหยียบ โอเคโอเคมือไพ่หลังไว้มือไพ่หลังไว้ โอ้ย ผม ผมไปครับผมมอบ ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวผมเนี่ย มอบครับ เข้าใจเข้าใจอยู่ เหนื่อยเหนื่อยคุณ

เหนื่อย จริงอะดู ท่าทาง ต้องเหนื่อย เนี่ยค่ะ

หนีขึ้นไปเลยค่ะตำรวจกองบังคับการ

ปิดล้อมจับกลุ่มตัวนายอาศิระเลี่ยมขันทอง

อันนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดนนทบุรี
ข้อหาพยายามฆ่ามีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนในครอบครอง
แล้วไปจับได้ที่บ้านเช่าเลขที่ สี่สิบเอ็ด ซอยวัดประดิษฐาราม

คือพอเห็นตำรวจมาหนีปีนหลังคาชาวบ้าน

แล้ววิ่งไปบนหลังคาคือวิ่งไปทั่วเลยไม่คิดชีวิต

ก็ยอมรับบอกเหนื่อยผมเหนื่อยผมหอบ
เพราะยังไงก็ไม่รอดหรอกเพราะตำรวจเขาล้อมไว้หมดแล้ว
ก็ยอมจำนวนมอบตัวแต่โดยดีแต่ก็สภาพอย่างที่เห็นแล้วค่ะคุณผู้ชม
อันนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาในอาศิระ
เนี่ยเอาปืนนะคะไปก่อเหตุรัวยิงกลุ่มคู่อริ

ทำให้มีคนบาดเจ็บสองรายคือเด็กชายนกอายุสิบสามปีกับเด็กชายหลังอายุสิบสามปี
ถูกยิงกลางหลังทะลุปอดคือเจ็บสาหัสทั้งสองรายค่ะ
แล้วก่อนที่จะหนีเนี่ยก็ยังโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลข่มขู่ด้วย
บอกว่าถ้าเด็กสองคนไม่ตายจะไม่ยอมติดคุก
เออคือแล้วตอนที่ตำรวจจับเนี่ยในอาศิระยอมรับบอกเขาก่อเหตุจริง
เพราะวันนั้นเนี่ยมีคนมาฟ้องเขาว่าคู่กรณีชิงมอเตอร์ไซค์ไป
ก็เลยอาสาไปทวงคืนแต่พอไปถึงเนี่ยเห็นเป็นกลุ่มเลยอยู่กัน
สิบคนนั่งเล่นกันอยู่บางคนก็ถือมีดจะกรูมาทำร้าย
ก็เลยต้องใช้ปืนยิงป้องกันตัวไปหกนัดก็ไม่รู้ว่าถูกใครบ้าง
อยากจะขอโทษพ่อแม่ผู้บาดเจ็บนะคะปืนเนี่ย
ก็เป็นของเพื่อนรุ่นพี่ซื้อมาจากโซเชียลกระบอกละหนึ่งหมื่นนะคะ
ก่อเหตุเสร็จก็เอาไปคืนส่วนการโพสต์ข่มขู่ในโซเชียล
เขาบอกเขาไม่ได้ทำนะคะเบื้องต้นนะคะตรวจสอบประวัติแล้วก็พบว่า
เคยต้องโทษจำคุกข้อหาชิงทรัพย์ที่สนชนะสงครามมาแล้วครั้งหนึ่ง
ตำรวจก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางกรวยดำเนินคดีต่อไปค่ะ